เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณพร้อมแล้วกับการที่จะไปถ่ายรูป
เซลฟี่กับสถานที่ท่องเที่ยว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปเช็คอินถ่ายรูปกันที่นี่นะครับ
โอ้โหไปถ่ายรูปกับดอกไม้ที่มันสวยงาม
เขาว่ากันว่าที่นี่เป็นถึงทุ่งทานตะวันแห่งสดืออีสาน

นั่นก็คือที่
มหาสารคาม มหาสารคาม
เออไปกันเลยครับที่บึงกุยสดืออีสาน
นักท่องเที่ยวก็พากันมาเซลฟี่กับ
ดอกทานตะวันครับที่บานเหลืองอาราม
ลูกหูตาแบบนี้ครับบนพื้นที่กว่าสามสิบไร่นะ
มองไปทางไหนก็เจอแต่ดอกทานตะวันครับ
ช่วงนี้เขาบอกว่าอากาศกำลังเย็นสบาย
เดินเล่นอยู่ในทุ่งทานตะวันแบบนี้
โอ้โหมันฟินสุดไปเลยน้องใบตองดูสิครับ

ที่ใช้ขวดน้ำพลาสติกหลาก สีสันนะฮะ อ๋อ
เนี่ยเหรอคะ มาใช้นี่นี่สร้างสีสันให้กับพื้นที่แห่ง นี้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวโอ้สวยมาก
แล้วก็ นี่ครับบริเวณ ริมถนนสายมหาสารคามโกสุมพิสัยแห่งนี้นะครับ
ก็ไปเที่ยวกันได้นักท่องเที่ยวก็ไปกันเยอะครับไปถ่ายรูปกัน
ไปกับครอบครัวก็มีไปกับเพื่อนฝูงนี่ก็ได้นะฮะ
แล้วก็นอกจากทุ่งทานตะวันที่สวยงามแล้วนะยังมีสวนดอกไม้สวนการ์ตูนแล้วก็สวนสนุก
ไว้ให้เด็กนั้นเดินเล่นอีกด้วยเอาไปพักผ่อนหย่อนใจให้เต็มที่ครับ
ที่ตำบลที่ตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัด มหาสารคามครับ
นี่ค่ะนี่ดูน้องสิโอ้โหถ่ายรูปแหมสนุกสนานเลยทีเดียวนะคะ
เด็กก็ชอบนะไปถ่ายรูปกับดอกไม้สวยแต่งชุดสีไปอะไรแบบนี้
แต่ดิฉันอึ้งตรงที่ซุ้มประตูเนี่ยเป็นขวดพลาสติก
เป็นแบบซุ้มประตูแบบรีไซเคิลดีมากเลยนะคุณผู้ชม
แล้วสีสันก็สวยงามด้วยเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะ
ถ้าเกิดว่าเราจะนำสิ่งที่เป็นแบบของที่ไม่ได้ใช้แล้วมาก่อให้เกิดประโยชน์แบบนี้นะคะ